อีกเรื่องหนึ่งค่ะคุณผู้ชม สรุปโผล่แล้วนะคะครับ
ไลฟ์โค้ชชื่อดังชรบุรณฮิรันโอ้โห
หลังจากที่เป็นข่าวนี่หลายสัปดาห์ที่เขาเงียบหายไป

เดินทางไปพบเจ้าหน้าที่ที่สพปากเกร็ด
ก็จะมาชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องเงินบริจาคไฟป่านี่แหละค่ะ
ไปเลื่อนให้ ใช่แต่เนี่ยเป็นภาพล่าสุดเลย

แล้วคุณช้อนเขาบอกไงว่าที่หายไปนาน

ต้องเตรียมให้ครบถ้วนจะได้ชี้แจงข้อได้จริงกับสังคม

ก็ไปพบกับสารวัตรสอบสวนสพปากเกร็ดที่นนทบุรี
เป็นตามกำหนดที่ทางพนักงานสอบสวนออกหมายเรียก

แล้วก็มีการออกหมายเรียกเป็นครั้งที่สอง
เพื่อที่จะให้ปากคำเกี่ยวกับเรื่องเงินบริจาค
ทีนี้คุณจำได้ไหมเรื่องนี้มีผู้เสียหาย
ผู้เสียหายหนึ่งในนั้นคือทนายรณรงค์แก้วเพชร
ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรม

แล้วเสร็จแล้วพออ้าวเห็นเงินมันก็ยังบริจาคได้อยู่นี่
ก็เลยไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนที่สภ.ปากเกร็ด
ทนายรณรงค์บอกบาทสองบาทฉันก็เอาอะ

ถ้าเอาไปผิดที่ผิดทางเอาไปทำผิดนะ
ใช่ค่ะเมื่อวันที่สามสิบมิถุนายนทนายรณรงค์บอกว่า
ผมนี่แหละคือผู้เสียหาย
บาทที่ผมโอนไปดังนั้นจะต้องดำเนินคดีกับนายชร
ข้อหาก็คือนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์
กับอีกอันหนึ่งก็คือพรบควบคุมเรียรัยโดยที่ควบคุมการเรียรัยโดยไม่ได้รับอนุญาต
ทีนี้ก็ต้องถามถามคุณชรว่า
อ้าวทำไมไม่มาพบกับเจ้าหน้าที่ตอนแรกล่ะ

เพราะว่าผมต้องเตรียมเอกสารหลักฐาน
ต้องรวบรวมข้อมูลต่างให้ครบถ้วน
จะได้ชี้แจงจะได้ทำความเข้าใจ
แล้วหลักฐานมันเป็นพวกเอกสารทางด้านการเงิน
คือเขาทำมาตั้งแต่เริ่มต้นในการทำกิจกรรมแล้ว
ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นเรื่องพวกปลูกปลา

ต้องการที่จะชี้แจงให้กับสังคมเข้าใจนะคะ

ให้สัมภาษณ์นะบอกวันนี้เดินทางมาพบพนักงานสอบสวนตามหมายเรียก
ซึ่งเตรียมเอกสารและข้อมูลเงินบริจาค

เราทำประโยชน์เพื่อสังคมมาโดยตลอดด้วยความบริสุทธิ์ใจ
โดยพร้อมที่จะชี้แจงให้สังคมรับทราบต่อไป
ซึ่งเตรียมหลักฐานทั้งการเงินส่วนตัว
และหลักฐานการเงินของกองทุน
มาเข้าชี้แจงกับพนักงานสอบสวน
ซึ่งใช้เวลาในการรวบรวมข้อมูลพอสมควรคุณ
แล้วก็ช้อนมาตั้งแต่เก้าโมงครึ่งใช่ไหม
ก็ยัง อยู่ในห้องสอบสวนกับพนักงานอยู่เลย
กี่ชั่วโมงแล้วคุณ สองสามชั่วโมงแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะก็ยังให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่อยู่
เพราะว่าตอนแรกเนี่ยที่มันมีข่าวนี้เนี่ยนะคะ
คือคนเขาก็ไปดูไปดูร้านกาแฟไง
ร้านกาแฟที่เชียงใหม่คุณจำได้ไหม
คือต้องบอกก่อนว่าร้านกาแฟที่เชียงใหม่เนี่ย
คุณช้อนเขาไม่ได้เป็นคือเขาเรียกว่าอะไรคือ

แต่เช่าในลักษณะที่จ่ายแค่ค่าน้ำค่าไฟเฉย

คุณช้อนก็จะมาอยู่ที่ร้านวันเสาร์จะเจอ
แต่ช่วงที่มันเจอเหตุการณ์โควิด๑๙

ร้านกาแฟเนี่ยร้านเต่าเนี่ยก็ปิดมาตลอด

บอกว่าได้ข่าวมาว่าร้านกาแฟที่เชียงใหม่ของช้อนเนี่ยนะ
พนักงานทุกคนถูกลอยแพ้หมด

รวมถึงทีมงานที่ตัดต่อทีมทำวีดีโอด้วย
แล้วมันก็เลยมีกระแสออกมาว่าแบบเป็นไปได้ไหม
ช้อนเตรียมจะหนีออกนอกประเทศแล้ว

แต่ปรากฏ วันนี้ก็สรุป คุณฌอนก็ไปสภ.ใช่ มาแล้วปากเกร็ดนะครับ

เรื่องนี้นะฮะภูมิกับการสพปากเกร็ดนะฮะ
พันธ์ตำรวจเอกพงจักรปรีชาการุณพงศ์
ก็เปิดเผยนะครับว่าจากการสอบปากคำช้อนเนี่ย

ซึ่งตกเป็นผู้ถูกกล่าวหาให้การปฏิเสธทั้งสามข้อกล่าวหานะครับ
อย่างเรียบรายเงินอะไรเนี่ยผิดพรบอะไรเนี่ยนะฮะ
ซึ่งพนักงานสอบสวนยังคงสอบปากคำผู้ถูกกล่าวหา

ซึ่งขณะนี้ยังมีประเด็นข้อสงสัยต่าง
ต้องดำเนินการสอบปากคำต่อไปอีก
แม้ว่าจะสอบปากคำมาตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วก็ตาม
เท่ากับตอนนี้ยังไม่ถูกปล่อยตัวนะ

จนกระทั่งถึงตอนนี้บ่ายโมงตรง
ก็ยังอยู่ที่สพปากเก็ตนะครับ
ก็ไอ้สามประเด็นสามข้อหาก็เรียรายเงินนะฮะ

แล้วก็เรื่องของพรบคอมพิวเตอร์

ใช่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวหลังจากให้การกับเจ้าหน้าที่

เดี๋ยวคุณชรเนี่ยก็จะมีการชี้แจงรายละเอียดเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ